กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงที่สองกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมพาไปที่อุดรธานีมีเหตุระทึก
หลายคนภาวนาบอกว่านี่มันเป็นหนังหรือเปล่าครับ
เสียดายมันเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่โหดร้ายด้วย
มีคนคลั่งยาค่ะไปจุดไฟเผาตู้กระจายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แต่แค่นั้นมันยังไม่พอเอามีดสปาต้าไปฟันคอผู้ใหญ่บ้าน

คนยังบ่ได้ตัวนี้ พวกมันนี้ยกมือขึ้น
ฟังเราคนไทยด้วยกันนะ
ผู้กำกับรับผิดชอบเห็นไหมนี่แต่งเครื่องแบบมาเต็มยศมาคุ้มครองเราจะเอาเราไปคุย
นี่ไม่ใช่การชักแม่น้ำทั้งห้านะคะชักมาทั้งโลกเลยค่ะ
เพื่อเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ค่ะตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ปิดล้อมบ้านหลังนี้เอาไว้ตำรวจก็มาอาวุธครบมือเหมือนกันนะ
แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายคมสรรวัยสามสิบสองปีที่คลั่งอยู่ในบ้านเนี่ย
ให้ออกมามอบตัวคือตำรวจทำทุกวิธีแล้ว
เกลี้ยกล่อมก็แล้วใช้แก๊สน้ำตาก็แล้วแต่นายคมสรรคนนี้เหมือนเขารู้นะ
เขาเอาผ้าชุบน้ำมาอุดปากอุดจมูกเอาไว้แก๊สน้ำตาก็ใช้กับเขาไม่ได้ค่ะ
ไปสี่ชั่วโมงตำรวจบอกไม่ไหวแล้วญาติมาดีกว่าเบิกตัวญาติเลยดีกว่า
ให้ญาติมาพูดคุยจนสุดท้ายยอมวางอาวุธและมอบตัวค่ะก็รีบนำตัวไปที่สภ.กู่แก้วสงบสติอารมณ์นะคะ
คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะคนนี้แหละ คนนี้นะต้นเรื่องความวุ่นวาย คนนี้เลยค่ะ ตำรวจก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ
คือเหตุการณ์ที่นำมาสู่การจับตัวนายคมสรรก็อย่างที่เล่าไป
คือเมื่อเช้าอยู่คลั่งอะไรไม่รู้แหละไปเผาตู้กระจายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือเอามีด
สปาต้าไปฟันคอนายสวัยอาทหาร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกจนตาย
ซึ่งตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบในบ้านก็เจอมีดสปาต้าที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ

เราส่งคุณไกด์ธนากรผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เพราะเอิ้นเป็นจังหวะเดียวกันเลยที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่บ้านพอดีค่ะ
ก็เข้าไปดูพร้อมกันเลยก็แล้วกันเนาะ
ประตูกระจกหน้าบ้านกระจกหน้าต่างแตกหมดเลยนะคะ
โถงกลางบ้านที่เตียงไม้มีคราบเลือดเก่าติดอยู่ที่พื้น
นางภัยทูลศรีโยธีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
นายคมสรรเนี่ยเขาอยู่กับแม่คือนางยุพิน

สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาญาติญาติไปส่งข้าวให้นางยุพิน

แม่ยุพินนอนจมกองเลือดอยู่ข้างเตียง
มีแผลที่หัวส่วนคมสรรหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
ทุกคนก็ตกใจรีบพาแม่ยุพินไปโรงพยาบาลก่อน
หมอบอกว่าแผลที่หัวเกิดจากของมีคม
แต่แม่ยุพินบอกแม่ลื่นล้มเอง
แต่ญาติว่าไม่น่าใช่คมสรรแน่
เพราะคมสรรอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าเขาก็ไม่มีหลักฐาน

พฤศจิกายนเมื่อวานนี้หนึ่งทุ่ม

ไปที่ตู้กระจายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

หน้าตาใสเลยดีนะที่ชาวบ้านเขาเห็น

จนเมื่อเช้าประมาณสักเกือบเกือบจะเจ็ดโมงเช้า

แล้วเผาอีกรอบนึงแต่คราวนี้ไม่ได้มามือเปล่า

ชาวบ้านเห็นก็แบบเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่สวัยก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาพร้อมกับถังดับเพลิงเลยนะ

ปรีเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านเลย

ที่กำลังพยายามฉีดไอ้ถังดับเพลิงเพื่อดับไฟอยู่อะ

เงื้อมือขึ้นฟันเข้าไปที่ต้นคอเลยค่ะ

คมสรรนี่เขาเป็นบ้าไหม

เป็นคนนิสัยดี เอานิสัยดี

เสพยาเสพติดจนหลอนจนคลั่ง
จนติดยาแล้วก็กลายเป็นคมสรร
เวอร์ชันนี้เลยค่ะ ฟันฟันแล้วก็ยางยางออกไปเฉยๆแบบว่าบ่ได้ตกใจหยัง ไปแบบ คนคนนี่ผู้จ้าผู้ฟันนี่แหละค่ะ จ้า แม่นแต่บ่ได้อาละวาดหยังบ่ ฟันเสร็จก็เดินไปเฉยเลย ไม่มีการอาละวาดไม่ได้
มันนั่นล้างมีดล้างมีดที่ฟันมีแต่เลือด จ้า วันนี้นี่อันผู้ใหญ่บ้านก็มีอันนายอานนท์แหละซอย ไปส้มเอาเพิ่นออกมาแหงแต่ยา มีดมาล้าง ตัวผู้ใหญ่บ้านใครช่วยอะไร
กลับไปฟันอีกอยู่จ้าแต่ว่าเราก็บ่กลับไปฟันไผอีกดอกเรากลับมาเลย
ข้อมูลบอกคมสรรติดยาจนคลั่ง

แต่วันนี้ผู้กำกับการสพกู่แก้วบอกว่าผมคุยกับคมสรรแล้ว
คมสรรเขาบอกว่าเขามีเหตุผล
เขาแค้นผู้ใหญ่สวัยเพราะถูกโกงเงินเกี่ยวกับการซื้อที่ดิน
แล้วคมสรรพยายามถามหาแม่ตลอดระหว่างสอบปากคำ
บอกแม่แม่ผมอยู่ไหนแม่ผมอยู่ไหนแม่ผมเป็นยังไงบ้าง

แต่ความจริงคือแม่เนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คือสรุปแล้วคมสรรทำร้ายแม่จริง
เป็นคนเอาของมีคมก็คือน่าจะมีดเล่มนั้นแหละ
ทำร้ายแม่จริงแต่ว่าแม่ความรักลูกอะ
แม่ก็เลยบอกแม่ลื่นล้มเองนะคะแต่คุณหมอเขาดูออกค่ะ
ว่าแผลแตกจากการลื่นล้มกับแผลจากถูกของมีคมเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน
เบื้องต้นคมสรรถูกแจ้งข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
พกพาอาวุธมีดไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็ญาติคนนี้แหละคือคนที่ไปกล่อมคมสรร
ให้วางอาวุธแล้วออกมามอบตัวกับตำรวจ
เขาก็บอกเลยว่าจริงคมสรรเมื่อก่อนก็เป็นคนปกติดีนะ
แต่ที่เขาบอกว่าเขาแค้นผู้ใหญ่เรื่องอะไรเนี่ย
เขาไม่รู้จริง
มอบตัวซะแม่เลยวาจั่งสิ ก็บ่ได้ยินเขาตอบ เพราะว่าเขาอยู่ในห้อง เขาตอบเขาว่าจังไดครับแม่ อืมแม่แล้วบัดนี้เพิ่นน่ะเป็นหยังที่ได้ไปเฮ็ดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีเรื่องอิหยังกันบ่ครับ อันบ่แม่ก็บ่จักว่าทุกคนละบ้าน เคยมาเล่า
อะไรให้ฟังไหมแม่ บ่ตอนนี้บ่ขายมาบ่คอยมาหาพี่น้องข้างพี่ เป็นอันแม่ป้า แม่เล่าก็อันดีขึ้นแล้วล่ะ ที่โรงพยาบาลเราก็ดีขึ้นแล้ว อันเพิ่นอันล่ม แม่เป็นอย่างกับเพื่อนกันครับ อืม เพื่อนเป็นอย่างเพื่อนได้เข้าโรงพยาบาลครับเนี่ย แกแกยังบอกว่าล้มอยู่ใช่ไหม จ้าย่ายน่ะล่ม บ่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าอันผู้ใดเฮ็ดเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นล่มเอง บ่แม่นลูกชายเฮ็ดทำ ไรเนาะ เบื้องต้นศพของผู้ใหญ่ส
ก็ถูกนำไปประกอบพิธีที่บ้านนะคะ ซึ่งครอบครัวบอกโหมันมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่